ใจจำร้านที่ขายเหล้าได้มากกว่าบทอะ
นี่มันเลวร้ายที่สุดของการเป็นนักแสดงแล้วนะ
เพราะว่าเราต้องการความชาบางอย่าง

เพื่อจะได้ไปกองแล้วแบบยิ้มได้
คือคือคือแซคเข้าใจว่าหลายคนพยายามรับมือกับ
ความเจ็บป่วยของคนของคนใกล้ชิด
ด้วยการพยายามหาแง่งามในในในความป่วยไข้นั้น
แต่ถึงที่สุดเราก็ต้องมายอมรับว่า
มันไม่งาม แล้วมันก็ไม่ง่าย

ใช้หัวใจฟัง รายการที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวของแขกรับเชิญของเรา เพื่อที่จะเผยให้เห็นถึงแง่มุมทางความคิดความรู้สึก แล้วก็แง่มุมทางสุขภาพจิต
ที่อยู่รอบๆเราในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือเรื่อง
จริงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเช่นกันนะคะ

หรือแบบเราได้ยินคำนี้ทั่วๆไป
แต่มันอาจจะมีบางคนที่
พึ่งพามันในสภาวะที่เรากำลังสั่นคลอน
แล้วอยู่กับมันไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นเสพติดก็เป็นได้นะคะ
ทีนี้แขกรับเชิญที่มานั่งกับมิ้นในวันนี้เนี่ย
เธอเป็นคนที่พูดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตมาอย่างเปิดกว้างมาโดยตลอด
เจอเรื่องอะไรที่แบบหนักหนาในชีวิตหนักอึ้งมามาก
มากหลายแง่มุมนะคะ ทั้งทางกายทางใจ

Alcoholic ที่จะพูดกันก็ผ่านมาแล้วนะคะ

เลยอยากจะชวนมานั่งคุยกันว่า

อยู่กับมันผ่านมันข้ามมัน
ทำยังไงกับมันโอบกอดมันได้ยังไง
ยินดีต้อนรับคุณทรายเจริญปุระค่ะ

ดีค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มมากเลย

ทำเพจรีวิวอะไรต่างๆ

ใช่ค่ะก็คือทำในสิ่งที่ทำมาตลอด
แล้วจิตใจล่ะคะช่วงนี้เห็นสดใสผิด ปกติ โอเค
คือต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่า
ไม่ใช่ว่าอยู่มาวันหนึ่งก็โลกนี้ไม่มีเรื่องเศร้าอีกแล้วอะไร
ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าอุ๊ยอยู่ชีวิตก็ไม่มีปัญหาเลยอะไรอย่างนี้
มันมีอยู่แล้วล่ะตราบใดที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
คือไม่ปฏิเสธปัญหาไม่แล้วก็ไม่จมตัวลงไปในมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอายังไว้ก่อน

มัน เป็น เลย อยากให้เล่าก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงทำไมอยู่ดีๆถึงมา ย้อนไป
ย้อนไปช่วงคุณพ่อป่วยค่ะ
คือคือแซคเข้าใจว่าหลายคนพยายามรับมือกับ ความเจ็บป่วยของคนของคนใกล้ชิด
ด้วยการพยายามหาแง่งามในในในความป่วยไข้นั้น
แต่ถึงที่สุดเราก็ต้องมายอมรับว่ามันไม่งาม
แล้วมันก็ไม่ง่ายในการที่จะในการที่จะรับมืออะไรอย่าง
แล้วก็พอดีว่าในช่วงที่คุณพ่อป่วยเนี่ย
มันเป็นช่วงที่ทรายเลิกกับแฟนในในตอนนั้น พอดี ค่ะ
แล้วความจำสุดท้ายของพ่อเนี่ย
ก็เป็นว่าเรามีแฟนชื่อนี้
ดังนั้นทุกครั้งที่เขาเห็นเขาก็จะถามว่าคนนี้ไปไหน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

เราก็แบบไอ้ที่กำลังจะปรับทุกข์ว่า

มัน มันพูดออกมาไม่ได้

เขาเขาพูดนำไปแล้วว่า

ทุกคนรู้แต่ก็ทุกคนก็จะมองมันแบบโรแมนติกอะ

คือในใจเราก็จะแบบกูก็กลับไปหาพ่อทุกวันมึงจะให้กูไปไหนวะ
ก็อยู่ที่บ้านไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่มันก็เลยเป็นแบบ อะบอกใครไม่ได้แล้ว
จะปรับทุกข์กับใครก็ไม่ได้คือแค่จะบอกว่าเหนื่อยอะ
เขาก็ยังรู้สึกว่าเขามีสายตาที่ตัดสินเราว่า

ความกตัญญู อืม อีก แล้วจะบอกกับน้องชาย ซึ่งเป็นคนที่สนิทมากๆอะนะคะ
น้องมันก็สาหัสมากนะ งานก็ต้องออกมาเพื่อมา
แล้วน้องก็คืออยู่กับคุณพ่อทั้งวัน ใช่
แล้วก็คือเพื่อเพื่อที่ว่าอะพูดกันอย่างตรงๆพี่มิ้นในในวันนี้ใส่ใส่
รู้สึกว่าการพูดออกมาออกมาดังๆอะดีที่สุด
เราไม่รู้ว่าพ่อจะอยู่ได้ยืดยาวแค่ไหน
สมมุติเขาเริ่มงานได้ตอนอายุตอน
สามอย่างเงี้ยสมมุติว่าพ่ออยู่ไปอีกสิบปี
เขาต้องอยู่ดูพ่อไปอีกสิบปีคือเขาอายุสามสิบสาม
ให้คนเรามาหางานงานแรกในชีวิตตอนอายุ

ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับใครเลยเราจะพูดกับใครได้บ้างวะ
แล้วพูดกับใครก็ไม่ได้พูดกับแม่ก็ไม่ได้พูดกับน้องก็ไม่ได้
พูดกับเพื่อนก็ไม่มีพูดกับเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้

ซึ่งใจเข้าใจเขาไหมใจก็เข้าใจเขาอะแล้วจะให้เขาพูดยังไง
ใช่ไหมคนมัน เจอกันวอบแวบในกองถ่ายอะมัน ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม อ่า
เราก็เลยในเมื่อพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดก็ไม่พูด ก็กินเหล้า อืม
นี่คือหมายถึงว่ากินเหล้าที่บ้านหรือว่าเราไปตามร้าน
ที่ที่หาได้ กินแต่จะกินที่บ้านกินแบบ ยากที่สุดก็คือซื้อ ไปซื้อเหล้าร้านชำตอนเช้า
แล้วกินในรถตอนแปดโมงเช้าอะ ก่อนเข้ากองอะ เพราะว่าเราต้องการความชาบางอย่างความ ก่อนทำงาน
ให้มันอึนๆเพื่อจะได้ไปกองแล้วแบบยิ้มได้
แบบเหมือนประคอง ไม่ให้มันดิ่ง ไม่ให้มันเศร้ามาก ไม่ให้มันแย่มากอะไม่
นั่นแปลว่าจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่เรากินแอลกอฮอล์คือมันสามารถที่จะทำให้เรา พาตัวเองผ่านใช่
ลืมชาชาให้มัน ให้มันไม่ hurt มากอะให้ชีวิตแต่ละวันมันไม่เจ็บปวดมากเวลา

เวลาพ่อถามอะไรซ้ำๆก็จะรู้สึกว่าอ๋อไม่มีอะไรค่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาคนถามอะไรซ้ำๆก็อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
นั่นแปลว่าเรา คืออยู่ใน อาการ มึนๆนั้น keep ให้อยาก จะ keep ให้ อารมณ์เราอยู่ใน อาการ มึนๆนั้นตลอด เวลา แล้วก็ถึงบ้าน ก็คือนอนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด เวลา ใช่ ใช่ให้มันอยู่อย่างนั้นแล้วก็ คือคือมัน
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่เปล่าวะ เพราะว่าเวลาไปแสดงอะเวลาแบบซีนอารมณ์หรือซีนอะไรเราก็ยังเล่นได้
คือนึกออกไหมมันไม่ได้ถึงขนาด เมาแบบ ขาดพับลงไปเลย มันก็ มันก็เป็นเป็นวิธีที่โอเคแหละ อะไรอย่างเงี้ยในในในใน ในตอนนั้น ก็ยัง แสดงได้ ในตอนนั้น
ต้องบอกว่าในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็กินไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เพิ่มปริมาณ

ทุกวันทั้งวันด้วยแล้วไม่ได้กินเอาความสุนทรีอะไรแล้วอะ
มันคือแบบ ใส่แก้ว ใส่ขวด
ใส่แก้ว อะไรโง่ๆ แก้วกระดาษ แก้ว
อะไรก็ได้อะหรือแบบซ่อนไว้ในรถ
พอพักเที่ยงอะพอพักเที่ยงใช่ป่ะเขากินข้าวอะเราก็กินข้าวแล้วเราก็เดินไปที่รถ

ใจว่าเขารู้แหละแต่ว่ามันพูดไม่ได้เพราะเราก็ทำงานได้
วินนึกออกไหมว่าคือความสัมพันธ์แบบคนทำงานอ่ะ
คือถ้าถ้าเธอทำงานได้ฉันก็เธอจะทำ เขาไม่มีสิทธิ์
คือเขาไม่มีสิทธิ์จะมาแบบวิพากษ์วิจารณ์อะไรแล้วเขาอาจจะผิดสังเกต
แต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นที่ทำให้งานเสียไม่เคยไปสาย
ไม่เคยทำงานไม่ได้ไม่เคยมีปัญหาหน้างาน
แต่ไซก็ไม่รู้ว่าสภาพไซตอนนั้นจริงแล้วมัน

ใจว่ามันเยินแหละมันใจว่ามันเยินมากๆแหละ
เพียงแต่ว่าก็เล่นหนังบู๊กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออ

แล้วคือจริงแล้วการไปกองถ่ายมันไม่ใช่แค่เล่นได้ไง
มันต้องแบบคุยเล่นบ้างใช่ไหมคุยทักทายคนอื่นบ้าง
เหล้ามันช่วยให้ทรายทำอะไรแบบนั้นได้ไม่แบบ
ไม่งั้นทรายก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา
แล้วแล้วทรายก็รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของทรายที่จะต้องทำให้ไวบ์ของกองถ่ายมันดี
เพราะมันคือหน้าที่หนึ่งของนักแสดงที่ไม่ใช่แบบเดินเข้าไปแล้วตึงเลยทุกคนแบบทำงานกันไม่มีความสุข
ก็รู้สึกแบบนั้นมันไม่โอเค แล้วทรายก็ไม่อยากให้คนมาว่าได้มัน
มันเป็นความรับผิดชอบทางอาชีพที่จริง ๆ มันไม่มีใครมาบอก
มันเป็นเรื่องที่แบบส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่ใจโบยตีตัวเองล้วนๆอะ
มันเป็นเรื่องที่ทรายแบบตั้งกติกาขึ้นมาแล้วแบบมึงต้องทำให้ได้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงระยะเวลาที่เราทำอย่างนั้นกับตัวเองอะเพื่อให้เราคีปชีวิตต่อไปได้อะ

ไม่คิด บ้ามันคนกินใจว่าคนกินทุกคนไม่คิดหรอก
คิดว่าสบายอะไรอย่างเงี้ยแบบ แค่ช่วงนึง คือคิดว่าเอาอยู่
แค่ช่วงนึงเหมือนเหมือนคนอกหักก็แค่ช่วงนึง
หายก็อ่าก็ดีแล้วแบบเอ้ยไปตี้ก็นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันมันมันมันเริ่มรู้สึกว่า

ตอนหาซื้อไม่ได้แล้วเริ่มแบบ

คือมีความรู้สึกต้องพึ่งพิงมัน

อ่า ขาดไม่ได้ละ

คือเป็นคนแบบตื่นเช้ามาตอนนี้เรียงด้วยการแปลงฟันก่อน

แล้วเราจะรู้สึกว่ามีอะไรอย่างนี้แล้วเราจะสบายใจ
ดังนั้นคือพอถึงจุดหนึ่งที่ที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันเข้ามาเป็นรูทีนอะ
เราก็จะรู้สึกแค่ว่ามันเป็นเพราะกูไม่ได้กินก็เลยไม่สบายใจแหละมั้ง
เหมือนแบบรูทีนอันนี้มันขาดไป เลยต้องเติมเต็อ่า มันแหว่งแหว่งแหว่ง

แต่คราวนี้ ก็เริ่มแบบเราเราเรา พอเป็นนักแสดงอะมันทำงานกับอารมณ์ตัวเองทุกวันใช่ไหมอืม

มันมีอะไรบางอย่างที่แบบ

คือตอนกินเหล้าอะมันเหมือนมันรู้อะแบบ

พี่บีบมาเลยได้ได้ได้แล้วมันมันไม่
กลัว มันมันมันมันมีความแบบไม่กลัวความลืมเรื่องที่มันเหนื่อยๆที่บ้านความอะไร
ไปแล้วก็แบบพอเริ่มพอเริ่มตกตกก็ไปเติม
ไปเติมอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบ เอ๊ะเราเราก็เราก็เลยเหมือนว่าแทนที่ในหัวจะคิดเรื่องบทอะ

เรื่องอะไรแบบนี้ กลายเป็นแบบ เฮ้ย แล้วเริ่มหงุดหงิด หงุดหงิด
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าจะแบบถึงขั้นติด
แต่มันเป็นปีนะมันไม่ใช่ว่ากินเมื่อวานแล้วพรุ่งนี้เป็นเลย
ว่าเออยอมรับแล้วละจ้ะว่าฉันติดแล้ว

อ นี่มันเลวร้ายที่สุดของการเป็นนักแสดงแล้วนะ
คือเอาเอาเป็นว่างานอะไรอะคือคุณเริ่มคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานคุณอะ
คือคิดว่าร้านนี้จะเปิดไหมจะไป ร้านไหน ไปต่อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตุนตุนตุนได้ป่าวะตุนกูไปตุนเลยดีกว่าอะไรเงี้ย

จอดรถตรงไหนดีที่จะไม่ร้อนมากเดี๋ยวกระป๋องเบียร์กูระเบิด

อีกนิดนึงเดินผ่านศาลพระภูมิจะเอาเหล้าขาวเขามากินแล้วอะ
คือมันแบบ ถ้าไม่มีมันคืออะไร ก็ได้แล้วมันครู

มันกลายเป็นตัวเสริมความมั่นใจ
ตัวที่จะทำให้เราแบบผ่านวันไปได้
ตัวที่จะแบบซึ่งแบบคืออยู่มาวันหนึ่ง

แล้วก็เลยเข้าเข้าร้านสะดวกซื้ออะ
ซื้อไวน์ขาวมา
ไม่เคยกินเลยชีวิตนี้ไม่เคยกินไวน์เลย
เป็นไวน์แบบฝาเปิด
ก๊อกแก๊กมากไม่ได้เป็นแบบหรูอะไรเลยนะ
เออคือแบบอะไรก็ได้ที่ไม่มีแอลกอฮอล์อะ
เออคือนาทีนั้นคือแค่นี้แหละ

แล้วก็กินแบบเหมือนกินน้ำอะ
เป็นขวดแบบขวดไม่ขวดไม่ใหญ่อะค่ะ

แต่ไซคือกินติดกันแบบสองขวดสามขวดแล้วก็คือเดินไปอ้วก

แบบ มันแย่มากอะ

พอแฟนมึงเขาก็ทิ้งมึงไปเป็นปีแล้ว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

คนเรามันจะน่าสมเพศไปกว่านี้
ไม่ ไม่ ได้ อะตอน อ้วก ตอนกำลังรักกับชักโครกอยู่ ว่าแบบ คิดได้ ตอน กำลัง อ้วกอยู่

ไม่ได้ ยินดีกับมันอะ

แล้วแล้วคือในช่วงระยะเวลานั้นน่ะการ
พอเรายอมรับแล้วว่าเราติดติดแล้ว
เราเคยกลับมานั่งดูไหมว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจเรายังไง
กล้าเข้าไปดูละครที่ทรายถ่ายตอนนั้นเลยอะ
คือเห็นแวบๆแล้วรู้สึกแบบ

ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ใจรู้อะ

เห็นแต่ภาพการซื้อ แอลกอฮอล์ ใช่เห็นแต่ภาพการซื้อแอลกอฮอล์

นี่กูเล่นฉากนี้ที่นี่ด้วยเหรอวะ
เข้าใจป่ะไม่ไม่มีความทรงจำเรื่องงานอะ
คือแปลว่าเราแบบว่ากินแล้วเราลืมด้วยใช่ไหม ใช่

ให้มันพ้นไปทีละวันละวันอย่างแบบ

แล้วแล้วความสัมพันธ์กับคนรอบข้างล่ะคะตอนนั้น มัน

น้องชายน้องชายอะสังเกตได้ว่า แต่มันก็ไม่มันก็ไม่อยากทัก เพราะว่า มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างอ่อนไหวนะ
คือถ้าไม่ถึงขั้นแบบเมาแล้วก็นอนแก้ผ้าอยู่หน้าบ้านอะคนเรามันจะไม่ทักกัน
หลาย ๆ คนเวลากินเหล้าอย่างเงี้ย มันจะมีช่วงเวลาที่เมาเมาเสร็จแล้วแบบกลับไปทิ้งตัวที่บ้าน อืม
แต่เราเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็เป็น แหล่งหนึ่งที่ เราอยากจะ อยากจะ ผ่านปัญหานั้นไปของของพี่ทรายเป็นยังไง ก็เป็น แหล่งปัญหาหนึ่ง เออ
ใจชุ่ยอะจะยอมรับ คือเอาแค่ให้พ้น เอาแค่ให้มันผ่านๆไปให้ได้ก่อนนึกออกปะ
คือหมายถึงว่าเรากินเหล้ามาทั้งวันแล้วเนี่ยกลับมาบ้านเราก็กินต่อ
กินต่อ ก็กินอีกแต่ก็เพราะว่าใจไม่ได้เป็นคนกินคือคือในช่วงแรกๆที่เรารู้สึกว่าเรากินประคองประคอง
เราไม่ได้กินเพื่อจะชักปลั๊กพี่มิ้นไม่ไม่ได้กินเพื่อจะได้ไปกลับไปทิ้งตัว
เรากินเพื่อให้มันชาไปเรื่อยให้คีบความคีบความนำของสภาพจิตอะ
ให้มันอยู่ประคองเกาะเส้นนี้ไว้เรื่อยๆคือยังฟังคำสั่งได้
มีรูทีนเกาะหลัก ๆ ที่เราเกาะอยู่กับบ้านทำไอ้นี่ไอ้นี่แบบว่าเอาข้าวให้พ่อ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังเรายังเกาะเส้นนั้นได้อยู่ เพียงแต่ว่า ให้เราไม่รู้สึกกับมันมาก

คือแปลว่าไม่ได้มีหรอกภาวะทิ้งตัว

นอนบ้างไหม ก็นอนแต่แบบกระจ่องกระแจ๋งมากอะค่ะ แปลว่าในช่วง
เวลาที่ติดแอลกอฮอล์เนี่ยคือ มันหลับไม่ได้สนิทอยู่แล้ว แต่ว่าคือคือ
กินแอลกอฮอล์น้องยังไงมันก็หลับมันมันซึ่งตอนนั้นน่ะ
มองว่าเป็นแง่ดีด้วยซ้ำเพราะว่าไม่งั้นนะบางทีจะ
ตื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนั้นก็คือแบบเออเหมือนหลับได้ นานขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลับหลับจากเหล้าอะสำหรับทรายนะจะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่ามันไม่สามารถจะ จะไม่สามจะทำไม่ได้อะแบบหลับสิบชั่วโมงเงี้ยจะทำไม่ได้ มันจะมี ใช่มันจะรู้ตัวไวแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่ได้แบบ deep คือมันเหมือน รู้ตัวไว
ลีฟซึ่งเหมาะกับการเฝ้าพ่อตอนนั้นมากๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็มันไม่ได้กินแล้วสบายใจอืม
มันกินเพื่อให้แบบกูหนีปัญหาไปวันๆอะ

มันเหมือนแบบหวดตัวเองไปเรื่อย

คือกินเหมือนมนุษย์ที่เขากินแบบหลังเลิกงาน

เราพอยอมรับปุ๊บเราพยายามลดเลย

คือเขาเรียกเราจะเลิกไหมหรือเราแค่ลด

แล้วไม่มั่นใจว่าจะรับมือ
ไหวไหมทั้งกับที่ทำงานและกับที่บ้าน

จะยิ่งรู้สึกว่าแบบมึงแม่งทุเลศอะ
คือแบบ แค่นี้ก็ ทำไม่ได้ ใช่ ใช่ก็ คือถ้าตกลงกับตัวเองแล้วว่าจะ เลิกก็ต้องเลิกให้ ได้

ไม่มั่นใจว่ะ ตัวแปรยังเยอะอยู่

คือจะค่อยจะใช้แบบอย่างนี้เอา
เพราะว่าจะได้ไม่รู้สึกทุเรศตัวเองถ้าทำไม่ได้ตัวเองเลย

ลดด้วยตัวเองลดด้วยตัวเองแล้วทรายก็ยังรู้สึกว่า

กินแก้วเดียวแล้วเมาเลยคือไม่มันยัง

แต่ก็ยังไม่เคยกล้าถามว่าคนรอบตัว

แสดงว่าระยะเวลาที่ใช้ลด เพื่อให้เรา คือไม่เราเราไม่สามารถบอกตัวเองได้แล้วว่าเราเป็นคนติดเหล้าเนี่ย ใช่
ประมาณหนึ่งปี ที่ ที่ จัดการ ใช่ประมาณหนึ่งปี แล้ว หลังจาก นั้นก็เลยต้องมาเผชิญกับภาวะซึมเศร้าแทน
พอเราไม่ได้ใช้เหล้าในการประคองสสติหรือว่าทำให้มึนๆลืมๆก็เราก็รับความเครียดมาแล้วเต็มๆ
แล้วใจจัดการมันไม่ได้ไง ไม่ไม่ไม่ไม่มีความพยายามแบบยอมรับเลยว่าอ๋อทำไม่ได้ ทำไม่ได้จริงๆ
แต่ถ้ามันก็จะต้องเลือกอะคือถ้าจะให้จัดการได้ ก็ไปกินเหล้า
แต่ฉันไม่อยากกินเหล้าแล้ว ฉันก็ต้องมารับมือกับ อันนี้แทนความเครียด กับความเครียด
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พ่อป่วยคนเดียวก็สาหัสแล้วมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งป่วยแบบคือ
คือจริงฉันอาจจะอยู่ในภาวะนั้นมานานมากแล้วแล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้พร้อมจะไปหาหมอ
ความพร้อมของคนมันไม่เท่ากันอะพี่มิ้นใจเข้าใจเพราะว่าแม่ใจเป็นแล้วใจก็เห็นเขามาตลอด
เรารู้แหละว่า กูเป็นว่ะแต่ว่าก็ยังแบบ
ประเมินอาการตัวเองว่าเราเป็นซึมเศร้าเนี่ยจากไหนคะ?
คือเราเป็นจะเป็นคนมีแนวโน้มไม่ปล่อยวางอะค่ะ มันเป็นมันเป็นนิสัยที่ติดตัวมาจากการเป็นพี่คนโตนั่นก็เรื่องหนึ่ง
แล้วก็พอแม่ซายเขาป่วยตั้งแต่ซายยังเด็ก ๆ อย่างเงี้ยดังนั้นคือ เราจะต้องมีการทำความเข้าใจผู้ใหญ่
ในแบบที่เด็กทั่วๆไปไม่ควรจะต้องทำมันมันมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นเด็กต้องทำการบ้านต้องรับผิดชอบ
แปรงฟันก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แต่มันคือการมันคือการประเมินความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่ใกล้ตัวที่สุดคือพ่อแม่เราอยู่ตลอดเวลา
คำว่าจบที่เราได้ไม่ใช่จัดการปัญหาได้นะ หมายถึงว่าถ้าเขาสาดมาแล้วกูรับคนเดียวได้โดยไม่ต้องไปถึงคนอื่น
เราก็เก็บไว้ อันนั้นก็คือหนึ่งสองก็คือพอทำงานเร็วมากๆอะค่ะ เราจะพยายามดันมาตรฐานตัวเองไม่ให้ตก
แล้วแล้วเราไม่เคยได้เล่นหนังที่ไม่เครียดเลยอะ เออ รักษามาตรฐาน คือพอเป็นเป็นนักแสดงที่รักษามาตรฐานและพัฒนาฝีมือเนี่ย
บทเกี่ยวไหมคะว่าบท ที่จะได้รับ จะเริ่มหนักขึ้นเรื่อย คือ ใจเริ่ม ใจเริ่มใจเริ่มใจอะเริ่มเรื่องแรกด้วยเรื่องล่า
อันนั้นก็โคตรเครียด ละครเบาสมองมากทีเดียวอะเนาะเออแล้วแล้วเล่นกับใครคือเล่นกับพี่นกสินใจ
ซึ่งพี่นกเป็นคนมาตรฐานสูงมากเขาไม่ได้มาสั่งเรานึกออกไหมเขาไม่ได้บอกแกต้องเล่นที่ได้อย่างฉันเขาไม่ได้สั่ง
แต่เรานั่งเห็นเขาอะ คือถ้ากูเล่นไม่ได้เท่านี้เขาแม่งเสียเวลาทั้งกอง
แล้วเราเราโตมาในบ้านที่เป็นเป็นกองถ่ายพ่อเป็นผู้กำกับใช่ไหมคะแม่เป็นธุรกิจกองค่ะ
เราจะรู้ว่ามันจะมีนักแสดงบางแบบที่บางทีทีมงานหรือพ่อแม่เอามาคุยกันข้างหลังว่าแบบวันนี้ไม่ไหวเลยว่ะ
วันนี้แม่งไม่ได้เลยจริงๆ คนนี้แม่งไม่ได้เลยจริงๆ เราเราเราได้ยิน

ไม่อยากเป็นคนนั้นอะเรารู้เราเคยได้ยินเวลาทีมงานเขาพูดถึงว่าแบบ
มาแม่งก็เลทกลับก็ก่อนหน้าก็ไม่พร้อมมาทะเลาะกับผัวมากูต้องมานั่งปิดคอน
อะไรเงี้ยคือเราเราได้ยินมาแล้วเราแบบ
เราไม่เคยอยากเป็นดาราหรอกตอนเด็กๆอะแต่วันหนึ่งมันเป็นแล้วอะ

การบันเทิงมันโหดตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่เราทำได้

มันคือทุกคนต้องบอกด้วยว่ามึงทำ
ใช่ผู้กำกับต้องบอกว่าผ่านคนดูต้องบอกว่าโอเค

มาจากไหนก็ไม่รู้เป็นลูกผู้กำกับอีกอะไรอย่างเงี้ย

แต่มันก็สาหัสมากๆสาหัสมากๆ
แล้วเราก็ชินกับการเป็นคนไม่พูด

แล้วบทมันก็ไม่เคยง่ายขึ้นเลยบทมันก็ยากขึ้นเรื่อย
มีแต่หนังชีวิตไม่เคยได้แบบใส
น่ารักอะไรอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแต่ว่าเวลาไปกองอะ
เราจะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเราเครียดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจสักคน
ทีมงานก็ไม่มั่นใจดิโหพี่คนเล่นแม่งยังไม่ยังคิดว่าตัวเองเล่นไม่ได้อะ
แล้วกูเอาอะไรมั่นใจนึกออกไหมเราไม่ควรจะทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเรา
ซึ่งถามว่าทั้งหมดเนี่ยเขาบอกเหรอ เปล่า บอกตัวเอง กดดันตัวเอง อืม
เนี่ย ไอ้ภาวะแบบเนี้ย จะว่ามันมันโหด มันมันก่อร่างสร้างตัวมา
ใช่มันมันสะสมมาเรื่อยๆคืออยู่นอกกองอยู่อยู่อยู่ตอนยังไม่ได้เข้ากล้อง
ยังไม่ action อะกูก็คือตลกเลยนะ ต้อง entertain ทุกคนต้องแบบ happy
ต้องจำชื่อทุกคนได้ เพราะว่าไม่งั้นจะรู้สึกมันไม่โอเค
รู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบมาปุ๊บแล้วกูต้องเล่นให้ได้เลย
ไม่ควรจะเกินแบบสองเทค ถ้าแบบไม่ใช่ปัญหาเชิงเทคนิค
ไม่ใช่ว่าเรื่องกล้องหรือเรื่องอะไรกูต้องเล่นให้ได้เพราะแล้วแบบ
อีกสี่ฉากแม่งต้องเล่นให้ได้เท่าเดิมคือ มันอยู่อย่างเงี้ย
มันมันบิดอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่พอออกไปข้างนอกต้องร่าเริงเลยนะ
จริงจริงแล้วมันมันมันมาขาดแบบ ขาดจริงๆพังจริงๆแบบว่าทุกอย่างแม่งเป็นพร้อมกันไปหมดเลยเนี่ย
ก็คือตอนตอนอุบัติเหตุค่ะ ตอนตอนตอนอุบัติเหตุรถชนเราต้องผ่าคอ
ก็คือน่าจะเป็นคนรถชน หนึ่ง แบบว่าที่ไม่ได้รับการเห็นใจเท่าไหร่อะ เออมัน
แต่ก็จะมีแบบผู้หวังดีต่างๆเนี่ยแกคนนี้เขาด่าแกด้วยเว้ยอะไร
ซึ่งแบบกูไม่ได้อยากรู้

แล้วก็แบบแล้วแบบทั้งถี่มาของอุบัติเหตุทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วจนแบบ บวกกับการโบยตีตัวเองว่าทำไมเรา
แต่มันอุบัติเหตุอะพี่พี่นึกออกไหมคือแบบ กูไม่ได้เอาไม้ไปขัดล้อรถตัวเองแล้วมันเป็นอะคือมันก็อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันบวกหลายอย่างจนแบบตู้ม เข้าใจมัน
จริง หรือความฝัน กูฝันเออ หรืออันนี้หวอมารับกูจริง ๆ
หรือยังไงหรืออะไรอะไรอย่างนี้
แล้วแบบเริ่มรู้สึกผิดที่ไม่มีแผล
คือใจคอหักก็จริงแต่มันไม่มีแผลข้างนอกเลย
เป็นยังไงทำไมไม่มีแผลคือเริ่มคิดแบบหรือกูกรีดตัวเองวะ
หรือกูแบบ ทำให้ตัวเองเป็นแผลจะได้รู้สึกว่าสมจริง คือคือมันคือ มา นาทีนั้นน่ะวิธีสิ่งที่ใจคิดอะ อ่า

มาก แต่มันเป็นวิธีคิดที่เนี่ยพอเล่าตรง
แล้วแล้วที่มันก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกว่า

หมอที่หมอที่รักษาก็คือแบบมันสมเหตุสมผลแหละครับที่แบบว่าคนเราจะเป็น
แล้วแล้วพอคุยกับหมอ คราวนี้มันก็ตามมาด้วยแบบปัญหาต่างว่าเฮ้ยคุณแบบคุณไม่ต้องกิ้วมากก็ได้นะ
ก็เลยยังไม่ได้เมนไปที่การรักษาในเรื่องของภาวะซึมเศร้าเท่าไหร่
เพราะว่าหมอมองว่ามันอาจจะเป็นแค่อาการที่มาคู่กันแฝงแฝงแฝงกันมาจากความเจ็บป่วย

แต่หมอก็เตือนว่ามันมีสิทธิ์จะแซงขึ้นมาได้นะ
ถ้าคุณยังจะใช้วิธีคิดแบบนี้
ยังจะให้ชีวิตหมุนไปด้วยวิธีคิดแบบนี้
คือหมอจ่ายยาได้หมอไม่มีปัญหาหรอก
อยากจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายแต่ว่ามันจะยากนะ
ถ้ายังไม่ไม่ใจดีกับตัวเองบ้าง ไม่เปลี่ยนวิ
ไม่เปลี่ยนวิธีคิด ถ้ายังไม่เออ mindset อะไรบางอย่าง
ถ้ายังใช้วิธีรับมือแบบนี้ มันจะเป็น
หรือถ้าไม่มีตัวแปลอะไรบางอย่างในชีวิตที่เปลี่ยนแปลง

เตือนแล้วหมอเตือนไว้แล้วว่า มันมีสิทธินะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่านาทีเนี้ยโอเคเราเอาเราเอาที่มันคับขันก่อนเนาะ
เอาให้คุณแยกได้ก่อนว่าอันนี้โลกฝันนะอันนี้โลกจริงนะ
ให้ขับรถได้ให้ให้ให้กลับมาทำงานได้
คือตอนนั้นอยากหายเพราะว่าอยากทำงานกลัวไม่ได้ทำงาน
คือหมอก็แบบมึงก็ไม่ห่วงชีวิตเลยเนอะ
มึงก็ยังห่วงอยู่ว่าจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ก็อ้าวก็ได้อะไรอย่างนี้คือก็รักษาตัวเองดูแลตัวเองกันไป
จนจนในที่สุดมันก็กลับมาเป็นอีกจริงๆ

แล้วตอนนั้นยังแอลกอฮอล์ยังอยู่กับเราไหมคะ?

แต่ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนช่วงแบบไม่ได้กินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่แบบ ปิดวันก็ต้องกินคือกินตลอด
แบบกินข้าวก็คือไม่กินน้ำอะ

เป็นคำที่เราไปทำอะไร
มันเปลี่ยนมันมันมันจริง ๆ แล้วสุดท้ายมันเปลี่ยนในที่วิธีคิดกับ
กับลดความเครียดหลายๆอย่างในตัวลงค่ะ

คือต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เป็นทริกเกอร์หลักๆเนี่ย
นอกจากไอ้เรื่องวิธีคิดที่โบยตีตัวเองของทรายแล้วนะหลัก

พอพูดไปฉันจะโดนด่าตลอดว่าแบบ
อีอกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยอีลูกทรพี

ก็ไอ้การด่าแบบนี้แม่งทำกูป่วยอะ

คือสิ่งที่เราด่าตัวเองมาก่อนแล้วทั้งนั้นเลยอะ แล้ว

ในสิ่งที่เรากำลังพยายามสื่อสารนะว่า

ในความเชื่อที่เรารู้สึกว่า

ด้วยวิธีเดียวไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง

บางทีมันไม่เป็นธรรมชาติมากจน

ต่างคนก็ต่างเป็นตัวประกันกันอะ
เหมือนเราจับกันเป็นตัวประกันเองอยู่ในครอบครัว

เอาแบบเอาอาวุธขู่กันไว้ตลอดเวลา

ไม่ถึงเส้นที่คนคาดหวัง

คือเขาเริ่มแบบเขาเขาทำร้ายเขาทำร้ายเราแล้ว

พอคนรู้ข่าวก็คือแน่นอนค่ะว่า
ได้รับการสรรเสริญอย่าง ทั่วทิศทั่วทางอะไร

แล้วก็แบบเนี่ยตอนเด็กที่เราร้องแม่เขายังเลี้ยงได้เลย
นี่นั่นนู่น แบบปั๊ม ก็จะเจอตราปั๊มว่าอกตัญญูอีก
ปั๊มแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเป็นไงสบายเลยสิเอาแม่ไปทิ้งไว้โรงพยาบาลบ้าอย่างเงี้ย
คอมเมนต์พันอันก็โดนสักประมาณแปดร้อยอะที่เหลือเป็นสแปมเลย ประมาณนี้
พี่นึกออกไหมคือแบบ เออแต่เราเรา โอ้ย
แต่ว่าในในวันในวันนั้นน่ะใจใจเริ่มจูนวิธีคิดตัวเองแล้วว่า งั้นกูไม่มา
แม่ไปหาหมอไม่ไปไม่มีใครต้องโดนด่าไม่อักกะตันยูดูดี
แล้วยังไงอะ ไม่หายแน่ๆ แล้วไง
แล้วเขาก็คว้ามีดไล่แทงคือนาทีนั้นใส่ต้องเก็บมีด
เก็บอะไรที่เป็นอันตรายให้หมด
จนวันหนึ่งอะแม่ใจเขา
คือแม่ทรายเขาเอาบุหรี่จี้ทรายอะ จี้แบบ เงี้ย
แล้วแล้วน้องชายก็คือแบบมึง นี่มันไม่มัน มันไม่ใช่เรื่องเออมันเราต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้ใช่เรื่องปกติ
เราก็แบบแต่เขาเป็นแม่ไงเขาก็เป็นแม่กูคือน้องชาย
น้องชายก็แบบเขาไม่ใช่แม่มึงคนเดียวเขาแม่กูด้วย
มึงไม่ไหวก็คือไม่ไหว แยกปิดโทรศัพท์ไม่ต้องให้เขาโทรตาม
เขาไม่เป็นอะไรแล้วถ้าเขาเป็นอะไรก็เขาไม่เป็นอะไร
คือเขาเป็นอะไรไหมยังไม่รู้ซึ่งต้องพิสูจน์
แต่มึงเนี่ย จะเป็นอะไรแล้วเนี่ยแล้วมันจะเละเทะกันไปหมดแล้วนะ จะเป็นอะไร
แต่ว่านาทีนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความพอใจหรือไม่พอใจ
ก็อ่านก็หาหมอก็กินยาก็อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งน้องชายอะเดินมาแล้วแบบ
กูว่ากูก็ไม่ไหวว่ะ อยากหาหมอใช่แบบ พอแล้วมั้ง

ใช่ พี่มิ้งป่วยหนึ่งคน มันจะลากกันไปหมดเลยนะ อืม
ซึ่งใจว่ามันไม่มันไม่อันนี้มันต้องมีอะไรไม่ถูกต้อง
หมายถึงว่าเออพอทรายจะเริ่มคิดได้แล้วว่าเนี่ยการแก้ปัญหาเนี้ยมันต้องมีอะไรไม่ถูกต้อง
เพราะตอนนี้ทุกคนเริ่ม
คือถามว่าคนป่วยหนึ่งคือแม่เนี่ยถามว่าดีขึ้นไหมก็ไม่ดีขึ้น
แต่นี่ป่วยไปแล้ว แล้วน้องชายกำลังจะป่วยไปอีกคน
เราแบบ นี่ไม่ไม่ใช่มัน
มันไม่ใช่แล้วอะ อ่าก็เริ่มคิดได้แล้วว่านี่ไม่ใช่ว่า
ใช่วิธีการแก้ปัญหา ที่ถูก นี่มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่จะเอาคนมาโปะสุมสุมสุมลงไปเรื่อยๆ เพื่อจะแบบ

วิธีแก้คืออะไรคนป่วยนึงก็ต้องหาหมอ
หาหมอกินยาแล้วสุดสุดสุดของสุดของที่ยาจะทำได้แล้ว
เฮ้ยงั้นต้องวิธีอื่นไหม
แล้วไซก็รู้สึกว่า ทำไมไซจะเล่าไม่ได้
ถึงแม้ว่าตอนนั้นพยายามเล่าด้วยด้วยความรู้สึกแบบ
มีกึ่งกึ่งมีอารมณ์ขันนิดนึงอะนะ
เวลาเล่าผ่าน status เนาะใครที่ตามก็จะพอรู้
แต่มันไม่ตลกหรอก แต่ว่าเราก็มองว่ามันเป็นวิธี ได้ระบายบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไซเคยผ่านตอนพ่อมาแล้วที่ไม่เล่าเลยแล้วก็ไปกินเหล้าแล้วก็แบบ
ก็มันก็ไม่ work อยู่ดีอะไรเงี้ยอะงั้นกูเล่าดีกว่าเล่าแล้วก็ แล้วก็
แล้วก็ช่วงนั้นพอใจได้หาหมอเรื่องซึมเศร้าอีกรอบ
มันก็เป็นวิธีการจัดการความคิดของตัวเองใหม่ว่านี่มันปัญหาของเราหรือเปล่า
เราแก้ได้แค่ไหน เราทำครบหรือยังหมอช่วยมากๆ ไม่ไม่ใช่แค่ยา
ไม่ใช่ว่ากินยาแล้วเราจะคิดทุกอย่างนี้ขึ้นมาได้เองนะหมอก็ต้องแบบ
แต่หมอก็บอกว่าแล้วจะให้ทำยังไง
เราทำอะไรเรากลับไปอยู่ในท้องแม่ใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ เราที่ผ่านมาเราทำอะไรเราพาไปหาหมอเราอืม
คือเราทำได้ทุกอย่างแล้ว สุดมือคุณแล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณไม่ทำอะไรเลย คุณทำทุกอย่างแล้ว
หลังจากนี้มันต้องเป็นเรื่องที่เขาต้องทำให้ตัวเองบ้าง
เป็นเรื่องให้การแพทย์ทำบ้างให้หมอทำบ้างให้เขาปรับบ้าง
คือคุณโบยตีตัวเองทุกอย่างไม่ได้
คือคนที่ช่วย เหมือนเพื่อนที่ ให้เราช่วยได้ระ ช่วยใช่ใช่
บางวันไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ไม่ได้ไปรักษา
ไปนั่งร้องไห้ใส่เขาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ
ร้องดึงทิชชู่แบบหมอแบบเปลืองมากเอาแต่เอาไปอีกเอาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
จากที่ตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่เคยพูดอะไรกับใครเพื่อนก็ไม่มี

บางทีก็คือเลยออกมาในทางบางทีก็ออกมาในเชิงแบบก้าวร้าวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่เคยได้จูนการพูดกับมนุษย์จริงนึกออกไหม
เอออยู่ก็อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ.
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ไม่ใช่ความผิดของสังคมไม่ใช่ความผิดของใครเลย
คือมันเป็นสิ่งที่ซายควรจะต้องจูนเองเพราะมันคือตัวตนของเราถูกไหม
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรกันเพียงแต่ว่าถ้าในตอนนี้ยังรู้สึกผิดเนี่ยก็ยังอยากรู้สึกผิดที่ว่า
บางทีเราเหมือนเราพูดเราพูดตรงเราเราเรามีวิธี approach เข้าหาคนที่แบบ
อาจจะดูแข็งกล้าวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริง ๆ แล้วข้างในเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพียงแต่เราไม่รู้วิธีที่จะแบบ ก็เราไม่ค่อยได้เข้าสังคมเออ เออเออ เราเราไม่ เราเราเราไม่ค่อย
ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ใจมองว่ามันไม่ใช่ความผิดของใจหรอก

อะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าโลกมันมีประมาณแบบเป็นร้อยวิธี

ประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดีขึ้นเมื่อเจอหมอ
แปลว่าพี่ชายเจอหมอคุยคุยกับหมอระบายปุ๊บ

ดีขึ้น ดีขึ้นก็คือกินไปจนถึงจุดที่ลดยา ดีขึ้น

ตั้งแต่ใจหยุดไปเลย

ก็คือแต่ก็คุยกับหมอนะแบบถ้าอยากกินก็จะกินเนาะอะไรอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ยเออก็เงินคุณวันไหนคุณจะไปตี้
ก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์

ก็พูดรู้ก็สนุกเท่ากันกับตอนกินเลย อ่าก็คือไม่ต้องพึ่งพามันอีกแล้ว เออเราก็เลยรู้สึกว่า ก็สนุกแล้วนี่
รักษาตัวจนในที่สุดก็คือถึงวันที่

ลดดูถ้าไม่ work กลับมากินใหม่

ลองดูลองดูแต่แบบคือหมอเชื่อว่าคุณทำได้

แต่ก็ต้องถามคุณด้วยหมายถึงว่าถามตัวเราด้วยว่า

บอกว่าถ้าหมอไม่ได้ซีเรียสว่า
ถ้าสมซานกลับมาอีกจะไม่ให้กินยาอีกแล้วเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็เลยก็เข้าสู่ตาราง

นั่นคือการอ่า

ลองนอนให้เร็วขึ้นเพราะว่าเราไม่มียาช่วยแล้วนะ
ลองเลิกรับอะไรที่

เมื่อเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการได้คุยกับมิ้นไปว่า

ยังไถอยู่อะไรอย่างเงี้ย พอซีรีส์ดูดูกลางวัน ตอนพอแบบสักทุ่มสองทุ่มปิดทีวีได้เลย
มันซีรีส์มันไม่หายไป มันจะอยู่กับเราพรุ่งนี้ตื่นมาดูได้ไม่มีอะไร
สสารไม่หายไปจากโลกเรากลับมาใหม่ได้
อะไรอย่างนี้คือไม่รับไม่รับสิ่งกระตุ้น

คือตอนนั้นคิดแค่ว่าเราไม่มียาช่วยแล้ว

คือเราจะมี trigger เรื่องแบบเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่
อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าดูแล้วจะแบบหดหู่จมดิ่ง
หรือว่าใช้วิธีอ่านหนังสือเล่มใหม่

แล้วก็หดหูแล้วก็เศร้าแล้วก็วิเคราะห์โลกแล้วก็โน่น

นอน กี่โมง ในตารางอยากรู้นอนกี่โมงเราไม่กระตุ้น

แต่พรุ่งนี้มึงต้องตื่นเจ็ดโมงเจ็ดโมงแปดโมงตั้งนาฬิกา

ก็ถ้าไม่นอน ถ้าคืนนี้ไม่นอนพรุ่งนี้ยังไงมันก็ต้องง่วง

พอตอนนี้ตารางเริ่มลงตัว ลงตัว
จัดการได้เหล่านี้หรือเปล่าที่พี่ซายบอกว่าคือมีความสุข
ใช่ แล้วก็พอทำทุกอย่างได้ ไม่ต้องกินยา
จัดตารางชีวิตได้ จัดตารางการกินได้ จัดตารางการนอนได้

คือน้ำหนักเราลงมาจากช่วงพีคที่สุดคือเราหนักเจ็ดสิบสอง
จากทุกอย่างที่ถมเข้าไปในร่างกายนะต้องบอกแบบนี้ก่อน

เราไม่ได้ตั้งใจจะลดถูกไหมเราแค่จัดตาราง
รู้สึกว่าอยากจะน้ำหนักลงเพราะว่าใส่ผ่าคอใส่น็อตใช่ป่ะ
น้ำหนักเกินมันมันไม่มันไม่ safe คือ
เอาก็เอาแค่ว่าลดพอให้หมอแบบไม่ด่า
ตอนแรกคิดคิดแค่แบบจากเจ็ดสิบสองอะลดเหลือสักหกสิบ

เออแต่คราวนี้พอมันเหมือนแบบก็ไม่เครียดนี่

ก็ไม่ต้องกรอกไก่ทอดทีละแบบเยอะๆ

เหมือนระบบร่างกายมันได้ทำงานเอง

โดยมี ฮอร์โมนที่ได้หลั่งออกมาอืมโห
ก็กินเป็น เวลา นอนเป็นเวลาถูก ต้อง

การการเป็นมนุษย์ที่ต้อง obsess กับอะไรบางอย่าง

มันไม่ถอยไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ก็จะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาทำเป็นอย่างแรกเลย

ทรายเจริญปุระทำงานแต่เด็ก

มีเวลายอมให้ตัวเองอ่อนแอบ้างไหมคะ?

ใครสักคนอาจอาจจะเป็น ทรายเจริญปุระสองสาม strong อ่า อะ ไม่หรอกบางคนแค่เป็น เป็นพ่อเป็นแม่เป็น พี่ เป็นอะไรบางอย่างที่เขาต้องรักษา status อะ
ซึ่งของพวกนี้ส่วนใหญ่อะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโบยตีตัวเองก่อน
ไม่มีใครถามไม่มีใครต้องการความเป๊ะในระดับนี้
คือสมมุติว่าคนแบบเฮ้ยหน้าที่การงานเป็นเจ้านายของลูกน้องพันคน
มันก็แปดชั่วโมงป่ะวะชั่วโมงทำงานอะ อืม

แต่แบบคนมนุษย์อย่างทรายอะมันคือแบบโบยตัวเอง
ชั่วโมงไปแล้วชั่วโมงที่เก้ากูก็ยังต้องโบยตัวเองอยู่

ต้องโบยตัวเองอยู่ออกมาจากหน้าฉากแล้วไปถึงก็ยังต้อง
Part นี้ต้องเป็น part เฮฮาทีมงานจะต้องคุยกันกับเรา
เราก็จะต้องเฮฮาเรื่องที่กูแบบเพิ่งร้องไห้ในฉากมา
เดินไปนั่งเงียบไม่มีใครเขาว่าหรอกถูกป่ะ

แต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันก็ได้ค้นพบว่า
ก็บางอันกูก็โง่กูก็ไม่รู้กูก็เด๋อกูก็ ไม่ได้ว่ะ ไม่เข้าใจ
แต่ว่ามันจะดีที่สุดถ้าสมมติว่ามันมีคนที่ก็เข้าใจความเป็นเรา ด้วย ว่า
เหมือนอย่างโอเคมีน้องชายหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีแมวที่แบบ ช่วยได้มากๆ อืม ช่วยได้มากๆ
มีคนใกล้ชิดที่รู้สึกว่าเขาเห็นเราใน part ที่แบบ ไม่เป๊ะได้อะ
มีแล้วใช่ไหมคะมีอยู่เนาะ มีมีมีคือมีมีมีมีมี
มีค่ะมีมีจำเป็นนะ อันนี้ใจใจใจมองว่าเป็นค่อนข้างเป็นเรื่องจำเป็น
เพราะว่าบางทีเราสะท้อนตัวเองได้ไม่หมด
เราเราเราเราเราจะรู้สึกว่าบ้านนี้ก็รู้แล้วนี่ก็ มาไม่ไม่ได้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย

มีคนมาแบบตลกบ้าง ทุกวันนี้ฉันยังต้องหัดเล่นมุกแบบว่า
อย่างสีเหลือง yellow อะไรอย่างเงี้ยคือนี่นั่งท่องเลยนะ
เพราะว่าแบบเออมันตลกดีคือรู้สึกว่า แล้วก็แบบ
ถ้าเป็นแต่ก่อนอะฉันจะไม่กล้าตลกกับ อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ขำตัวเองก็ได้อะ อืม
เออก็คือเป็นคนแบบเป็นคนติงตองก็ได้อะไรอย่างนี้ไง
คือเราก็จะมีเส้นของเราค่ะที่รู้สึกว่าการการยืดหยุ่นให้ตัวเองอะ
มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น อื
ไม่ได้ทำให้งานเสียหายคือเราก็ยังเป็นคงเป็นคนแบบนั้นอยู่
แต่ในเวอร์ชั่นที่ละมุนขึ้นกับตัวเองนะ
คือคืออย่างที่บอกแหละว่าโลกมันไม่ได้ใจดีกับเราอะ
โลกไม่ได้ใจดีกับเราขึ้นโลกไม่ได้ตัดสินใจว่า
วันหนึ่งอีนี่อายุสี่สิบแล้วมันรับมือมาเยอะแล้วเดี๋ยวกูใจดีกับมึงหน่อย
ไม่ใช่ คุณต้องหัดใจดีกับตัวเองบ้าง แล้วนี่คือ สี่สิบอะ
แม่งโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วนะ มึงยังจะแบบ

คือยังจะแบบอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราพยายามทำให้ทุกอย่างมันออกมาโอเค
แสดงว่าทุกคนบนโลกอยากให้ทุกอย่างมันโอเคอยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าบางทีมันเลือกไม่ได้ บางทีมันเกินมือเรา อืม
บางทีเราควบคุมมันไม่ได้แล้วเราจะต้องทำมันยังไงอะ
เมื่อมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริง ๆ ไม่ใช่เราไม่ได้ลอง ไม่ใช่เราไม่ได้พยายาม อืม
ถ้าให้อธิบายสภาพเขาเรียกอะไรดีอะสภาวะทางจิตใจในตอนนี้ของพี่สายจะจะอธิบายออกมาว่ายังไง
ณขณะเนี้ยสภาพ จิตใจเรา เป็นยังไง บ้างค่อนข้างโอเคค่ะ
ค่อนข้างโอเค อาจจะเคยมีคนบอกเหมือนกันว่าตั้งแต่แบบพอพอหยุดยาพอออฟยาไปเนี่ย
ใจแม่งดูเป็นคนโลกสวยไปเลยอะ ที่
เหมือนที่บอกตอนต้นไหมว่าเฮ้ยอยู่ดีๆก็สดใสมากหน้าตาสดใสไบร
แต่ว่ามันไม่เชิงว่าโลกสวยแล้วไม่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยโลกนี้มีความทุกข์ด้วยเหรอ
คือไม่ไม่ได้ตกใจรู้อยู่แล้วมันเออโตมาขนาดนี้แบบว่าโลกมัน suffer เนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพียงแต่ว่า พูดไปมันจะดูเป็นแนวธรรมะมากเลยคุณมิ้น
มันจะมีคนบางประเภทกับกับกับบางคนที่แบบไปสวดมนต์สิไปไหว้พระไปแบบเนี่ยศาสนาพุทธสอนไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันทำให้หลายๆคนที่รู้สึกว่านาทีนั้นที่เรารักษาตัวเราอยากได้หมอมากกว่าพระ
นึกออกไหมคือคนป่วยเราอยากได้หมอเราอยากได้ยา
แต่ว่าหมอทรายเนี่ยคือพอไปถึงจุดหนึ่งอะสิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เขาพูดเนี่ย

แต่ว่าเขาบอกว่าคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน
คนเครียดคือคนที่อยู่กับอนาคตไม่ก็อดีต

แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแฟกต์ด้วยว่า
ส่วนมากความซึมเศร้าหรือความป่วยในระดับที่
มันเกินกว่าร่างกายจะจัดการตัวเองได้เนี่ย
เราเกรงกับสิ่งที่มันยังไม่ไม่เกิดอะ
ไม่ก็เราไปคิดวนเวียนกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว มัน
มันคือโลกมันโยนสถานการณ์มาให้เรารับมือเรื่อย

มามันมาเลยมันมันมาเราเราพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง
เหมือนอุบัติเหตุมันเกิดมันเกิดเลย คนตายตายเลย คนอยู่อยู่เลยมันมันมันโลกมันโลกมันรันไปด้วยวิธีแบบนี้นะ
อันนั้นคือเราไม่มีวันรู้ ใช่ไหมคะนั่นคือถ้าความกังวลเนี่ย มันจะทำให้เราไปไหนไม่ได้เลย ปัจจุบันก็เสียด้วย อนาคตก็น่าจะเสียด้วย เพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลยแม่งแบบ

อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือ หมอก็จะบอกเสมอแหละว่า
นาทีเนี้ยไอสิ่งที่กังวลอยู่เนี่ย เอาเรื่อง list เรื่องมาก่อน
เอาเรื่องอะไร เอา list มา ชอบมากทำตาราง
ได้ปัญหาคิดว่าปัญหาคืออะไร
ตอนนั้นแรกๆเลยยังจำได้เลยว่า

อีนี่ต้องตกนรกแน่แบบว่ารู้สึกว่าแม่ไม่โอเคอะไรอย่างนี้
หมอก็บอกก็มันคนเรามันไม่โอเคกันได้
เขาก็คนเราก็คนเราเราไม่ชอบได้นะ

ทำไมทำไมเราเป็นลูกเราจะไม่ชอบบ้างไม่ได้

ให้เขาพูดใหม่ไหมให้เขาให้เขาทำใหม่ไหม
หรือเราบอกเขาหรือยังเคยบอกไหมว่าไม่ชอบ
คุณหมอก็จะอธิบาย เห็น การแก้ปัญหาที่ชัดเจนหนึ่ง ใช่ ค่ะมันจะ มันจะอธิบายแบบนี้ใช่
นาทีนี้ทำอะไรได้บ้างนาทีนี้ยังไม่ได้อยู่

กลับไปค่อยพูดไหมดูอารมณ์เขาก่อนไหม

ทำให้ มันเลยทำให้คนรู้สึกว่า
ในทุกวันนี้เราอาจจะดูโลกสวยขึ้นหรือเปล่า
หรือดูแบบมึง เย็นลง เย็นลงช้าลง เย็นลง
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ทันก็ไม่เป็นไรแล้วไง

ภายในหกวันเนี่ยฉันต้องอ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่ม

อ่านอ่านตุนอ่านสต็อกอันนี้งานก็ต้องไป
อันนี้อ่านคือแบบทุกอย่างไม่ต้องย่อยแบบ

มันเลยเหมือนว่ามันรับเยอะอะ

ทุกวันนี้คือแบบเออตัวกรองกูไม่ค่อยดีแล้ว
เสื่อมสภาพก็รับน้อย

ไม่กลัวตกข่าวละ เออไม่เขินแล้ว อืม เออ
แต่ก่อนจะรู้สึกแบบเชี่ยจริงเหรอเฮ้ยเขาดูหมดเลยเว้ยอะไร เงี้ย เออ เฮ้ย ไม่ทันละ

มุกนี้มันอะไรอุ้ยนี่แบบ แล้วก็

วันที่แล้ว เพื่อนบอกมึงเพิ่งเห็นหรือว่ามึงเพิ่งรู้สึกชอบเนี่ยที่มากดไลค์เนี่ย

คือคือแล้วมันก็โบยตีตัวเองน้อยลงไง

ไม่ใช่ผู้นำเทรนด์ช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยจนถึงแบบ
ถึงแบบว่าวันหนึ่งที่ที่คุณชัชชาติพูดว่าคือโลกขาดเราได้อะ
เราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะเรา
รู้เรารู้เนี่ยรู้เหมือนเรื่องนี้รู้ดีมากเลยแบบ

โลกไม่ต้องมีเราก็ได้ ใช่ไหมที่เขาพูด เออขาดเราไปเขาก็ทำต่อ ได้ ก็ไม่ ต้องมีเราก็ได้ แล้วก็ เขาก็ โลกมันก็โลกมันก็หมุนไปค่ะดังนั้นคือแบบในเมื่อโลก
เขาไม่ได้โลกมันมีระบบแบบนี้
พี่มิ้นโลกมันเป็นอย่างเงี้ยมันมันจะ เป็นไปของมันน่ะดังนั้นคือ อืม อืม
ถ้าคุณยังไม่ใจดีกับตัวเองอีกอะ มันก็ไม่เหลือใครแล้วนะ
ฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก้อนเดียวที่เห็นชัดที่สุดเลยคือว่า

คำว่าใจดีกับตัวเองคำว่ายืดหยุ่นกับตัวเอง อืม

แก้ปัญหา เขาเรียกว่าอะไรอะลดเพดานของตัวเองลงมา
นั่นแหละใจดีกับตัวเองนั่นแหละคือสิ่งที่ได้จากพี่ทรายวันนี้เลย
เพราะว่ามันเป็นต้นตอของปัญหาเกือบ ทุกเรื่องมันดู อ่อนแอ
นะบางทีมันดูอ่อนแอแต่แบบ
แต่นี่พูดจากคนที่แบบรู้สึกว่าต้องเป๊ะทุกอย่างอะ
จริงการใจดีกับตัวเองมันไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลง
มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเรารู้ว่าอย่างน้อยเราจะ cheer up ตัวเองได้ไง
ดีมาก ฝากผลงานค่ะ

จริงๆผลงานอะมีหนังอยู่สองเรื่องแต่ว่าเขายังไม่บอก
อะแล้วก็มีอะมีซีรีส์ค่ะ มีซีรีส์มีตอนนี้มีเอ่อองศาศูนย์

งั้นแสดงว่าจะมีหนังสองเรื่อง ให้เรา ลุ้นว่าคือ เรื่องอะไร บ้าง ใช่ ค่ะ ส่วน ส่วน เพจ
ก็จะลงรูปความสุขของซายก็คือแมวของกิน
Skincare ไอ้นั่นกระจุกกระจิกไปตามเล่นตามคุยกันได้เขาเป็นแบบ
เป็นสบายเหมือนเหมือนอะไรแบบที่เราคุยกันแบบนี้เลย
เก๋มาก ขอบคุณอีกครั้งนะคะ

วันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราในซีซั่นนี้ด้วยนะคะ
นั่นก็คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโล
ถ้าไม่ไหว เมื่อกี้ฟังเรื่องพี่สายมาแล้วนะคะ
พี่ซายไม่ไหวสุดท้ายแล้วคนที่รับฟังก็คือผู้เชี่ยวชาญคุณหมอนั่นเอง
ถ้าไม่ไหว เขาหาหมอ หาเถอะ
เขาไม่ได้อยากยื้อเราไว้เขาอยากให้เราหาย
แต่ว่าในท่ามกลางระยะเวลาที่เราจะต้องเดินทางร่วมกันกับหมอค่ะ
เปิดใจให้เขานิดนึงมันจะได้มันคือการเดินทางของทั้งคู่นะ

วันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งกราบงามๆ พี่สายไอ ดอลยุค เก้าสิบ ของ ยินดีค่
ยินดี ยังไม่ลืมนะ ยังไม่ลืม

แล้วก็ค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามรายการด้วยนะคะ
มิ้นกับพี่ทรายไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างใน
ต้องใช้หัวใจฟัง สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษาอย่างเข้าถึงดูแลอย่างเข้าใจ
โรงพยาบาลพญาไท ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ